คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการหลอกลวงกันหน่อยนะคะ
คราวนี้สาวเพชรบูรณ์น้ำตาตกในเลย
คือโดนผู้ชายที่หลอกว่าเป็นทหาร

หลังจากนั้นหนีหายไปเลยค่ะ
บอกว่าตอนนี้รู้สึกแย่มาก
เคยถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตายแล้ว
เรื่องราวนี้ที่มันเป็นข่าวเป็นคราวที่มันดังมา

คือชุดเฉพาะกิจต่อต้านทหารปลอมตำรวจปลอม

บอกว่าหนึ่งในผู้เสียหายที่โดนหลอกแต่งงาน
พันตรีเก๊ราชันตามหาลูก
เห็นว่าเป็นทหารพรานมาก่อน
ยศจ่าสิบเอก
รูปในเฟซเนี่ยดูไปแล้วก็ไม่น่าจะเป็นจริง
เพราะว่าติดเครื่องหมงเครื่องหมายอะไรทางราชการ

ปีห้าเก้าเนี่ยยังเป็นจ่าอยู่เลย

กระโดดขึ้นมาเป็นพันตรีเลยนะคะ
ทีนี้ พอทีมข่าวเราเห็นเรื่องนี้เขาแชร์กันไป
ก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปคุยกับผู้เสียหายหน่อย
ผู้เสียหายคือนางสาวทันอายุสามสิบเจ็ดปี

เธอก็เล่าให้กับนักข่าวฟังด้วยนะ
บอกว่ามีลูกสาววัยสิบเอ็ดเดือนหนึ่งคน

คือนายราชันสวัสดิ์รัก
เคยเห็นกันเมื่อหลายปีก่อน
แล้วนายราชันเนี่ยนะคะก็ติดต่อก็คุยผ่านทางเฟซบุ๊กบ้าง
คุยกันทางไลน์บ้างส่งรูปอะไรบ้าง

แล้วนายราชันบอกให้นางสาวทันลาออกจากงาน
ให้กลับมาอยู่บ้านที่เพชรบูรณ์ออกเถอะ
ไม่ต้องทำงานแล้วมาอยู่บ้านด้วยกัน
ทีนี้พาไปดูบ้านพาไปดูที่ดินชี้ให้ดูอย่าเลย
เนี่ยบ้านฉันนะอย่างนั้นอย่างนี้

ทีนี้ พอเธอตัดสินใจแต่งงาน
อยู่กินกันไปจนเธอก็ท้องไงคะ
สังเกตว่านายราชันเนี่ยสามีเนี่ยทำไมแทบไม่อยู่บ้านเลยอะ
อ้างว่าต้องไปนอนที่ค่ายทหารตลอดเลย

บอกว่าช่วยโอนเงินมาให้หน่อยสิเดี๋ยวจะเอามาตัดชุด
บางทีสามีก็โทรมาบอกบ้างว่าต้องเอาเงินเข้าบัญชี

แล้วบอกว่าโอนมาก่อนเดี๋ยวจะคืนให้

แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่เห็นจะได้เงินคืนเลย
แล้วรอบหลังสุดเนี่ยนะคะ
ทางด้านนางสาวทันผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า เนี่ย คนนี้นายราชันเนี่ยเขาอ้างว่าขับรถไปชนเด็กตาย
แล้วก็ต้องใช้เงินประมาณหกหมื่นบาท
ทีนี้นางสาวทันก็เลยเครียดไงเอ๊ะสามีจะติดคุกจะอะไรหรือเปล่า
ก็เลยไปปรึกษาแม่ยาย ทางทางแม่ยายของของเนี่ยนายราชันเนี่ยก็คือแม่ของนางสาวทันเนี่ยแหละนะคะ
กลัวว่าลูกเขยจะติดคุก ก็เลยไปหาตังมา ไปกู้เงินนอกระบบมาให้
แล้วพอเอาเงินให้กับนายราชันไปเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อมาอีกเลยอะค่ะ
หายไปเลยมารู้อีกทีนึงเนี่ยนายราชันจะไปแต่งงานอีกแล้ว

ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพวิเชียนบุรีนะคะ
ข้อหาก็คือหลอกลวงแต่คดียังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
ทีนี้รวมแล้วนักข่าวถาม
คุณทันเอาจริงเงินที่ศูนย์ไปเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยโดนไปเท่าไหร่

เดือดร้อนมากไม่มีตังค์จะใช้จ่ายแล้ว
ทุกวันนี้ต้องใช้เงินผู้สูงอายุของคุณแม่

แล้วเคยคิดสั้นนะอยากจะผูกคอให้มันตายไปแล้ว

แต่ว่าก็เป็นห่วงเพราะว่าแม่ก็อายุเยอะแล้วค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานด้วย
พอเกิดเรื่องแบบนี้ก็เครียดเบาหวานก็ขึ้น

ทีนี้เธอบอกด้วยว่าไม่อยากให้นายราชันไปหลอกลวงใครอีก
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีเรื่องนี้โดยเร็วด้วยนะคะ
ต้องเป็นหน้าที่ของกองทัพด้วยต้องตรวจสอบด้วยนะ

ด้วยความรักแล้วเธอก็เสียใจเพราะว่าก็เป็นสามีเป็นพ่อของลูกนะครับ